มาดูเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็วินาทีชีวิต
ใช่ดิฉันเข้าไปดูในเฟซบุ๊คข่าวสารเมืองปราการ๒

คุณผู้ชมรถกระบะมาพุ่งชนรถเก๋งอย่างแรงเลยนะ
แล้วจังหวะนั้นพ่อที่ขับรถเก๋งลงมาซื้อน้ำอยู่ข้างล่าง
เมียกับลูกอยู่ในรถมีลูกหกขวบกับลูกหนึ่งขวบ
แล้วน้องโดนชนอย่างแรงร้องไห้จ้าเลยค่ะ
ดูภาพนี้กันนะคะ ผมครับ มันมาชนได้ไง เมาเปล่าพี่พี่เมาเปล่า อยู่ดีมาขับชนดี
ทุกคนถามเหมือนกันเมาป่ะพี่เมาป่ะพี่
ทำไมอยู่ดีมาขับชนแบบนี้แล้วได้ยินเสียงเด็กไหม
เด็กเนี่ยร้องไห้เลยค่ะคุณผู้ชม
จังหวะนี้กระบะสีขาวทะเบียน สี่กไก่พพเก้าสามเก้า กรุงเทพมหานคร

แล้วจอดอยู่ในซอยวัดศรีวารีน้อยที่สมุทรปราการนะคะ
รถเก่งเนี่ยนะก็ไปอัดชนกับต้นไม้อีก
เหตุการณ์นี้ต้องบอกก่อนค่ะเพราะหลายคนเป็นห่วงทั้งเด็ก
แล้วก็ภรรยาของคนขับเนี่ย
คือไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ

เอามาโพสต์เขาเขียนข้อความเอาไว้เลยคุณผู้ชม
เขาเขียนบอกว่าเมาไม่ขับสิเดือดร้อนคนอื่น
สงสารเด็กขวัญเอ้ยขวัญมา
อุบัติเหตุรถเก๋งถูกรถกระบะขับชน
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันเสาร์ที่เจ็ดธันวาคมประมาณหกโมงสามสิบเจ็ดนาทีช่วงเย็น
ในขณะที่ผมจอดรถอยู่ข้างทาง
หน้าร้านขายข้าวนอกช่องทางจราจร
ลงมาซื้อน้ำดื่มใกล้กับตลาดทิพย์เกษรซอยวัดศรีวารีน้อย
คนขับกระบะสี่ประตูยกสูงวิ่งมาด้วยความเร็ว
แล้วด้วยความเมาพุ่งออกมาข้างทาง
ออกนอกเลนมาชนรถผมซึ่งมีลูกชายคนโตหกขวบ
และลูกชายคนเล็กหนึ่งขวบรวมถึงภรรยาอยู่ในรถขณะถูกชน
ซึ่งคนขับเมาไม่ได้สติเขาเขียนแบบนี้ค่ะ
แต่ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเสร็จแล้ว
คนเขาก็ไปล้อมรถกระบะไงแล้วก็ถามเมาป่ะเนี่ยเมาป่ะเนี่ย
คนขับรถกระบะไม่ได้ลงมาจากรถนะ
จนคนไปล้อมแล้วเขาถึงยอมลงมา
ชาวโซเชียลก็โอ้โหไปกระหน่ำแสดงความคิดเห็นค่ะ
บอกว่านี่ดื่มแอลกอฮอลควรจะรับผิดชอบโดยการไม่ขับรถนะ

เพราะว่าร้องไห้หาพ่อหาแม่ตลอดเวลาเลยนะคะ
ตำรวจแจ้งว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน

เพื่อส่งฟ้องคนขับรถกระบะฐานขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสและทรัพย์สินเสียหาย
ทีนี้มันมีคำถามว่าเอ๊ะ แล้วที่ในคลิปเขาบอกว่าเมาเมาเมาเนี่ย

ล่าสุดเนี่ยเท่าที่ทีมข่าวเราเช็คนะคะ
ตำรวจแจ้งว่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับกระบะแล้ว
ในวันเกิดเหตุด้วยนะได้สามสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ใช่แต่ทีนี้หลังจากนี้จะยังไงต่อคุณผู้ชมจะต้องดู
เพราะว่าเขามีการนัดเจรจาคดีละเมิด
วันพุธที่สิบเอ็ดธันวาคมมรืนนี้นะคะ
เอ็นดูเด็กน้อยนะตกตกใจนะฮะ